กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ก็ ต้องขอบคุณท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายเพิ่งจบไปสักครู่นี้
ผมรับฟังด้วยความทราบซึ้งและเข้าใจในปัญหาของบ้านเมือง
แต่วันนี้ถือเป็นวันที่มีความหมายและความสำคัญทางการเมืองอย่างยิ่งของรัฐสภา
เป็นวันที่ประวัติศาสตร์จะต้องกำหนด ถึงอนาคตของบ้านเมือง
เพราะเป็นวันที่สมาชิกรัฐสภาของเราจะได้ทำหน้าที่ในภารกิจสำคัญ
นั่นก็คือการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำสูงสุดในทางการบริหารของประเทศ
อันเป็นการดำเนินการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณายตินี้
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองนับแต่ที่เรามีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศใช้เป็นต้นมา
แต่สิ่งที่กับผมจะได้อภิปรายต่อไปนี้ผมขอเรียนท่านประธานว่า
เพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพราะพวกเรามีที่มาแตกต่างกันจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ

ทั้งสองฝ่าย ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสว ย่อมถือว่าเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย
ไม่ว่าจะเป็นมาด้วยวิธีการใด และการทำหน้าที่ของเรานั้นจะต้องไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอนัต
มอบหมายหรือความครอบงำใดๆ และจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม
โดยปราศจากการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ และก่อนเข้าทำหน้าที่
เราก็ต่างต้องกล่าวคำปฏิญาณ ตนด้วยข้อความเดียวกันครับท่านประธานครับ
ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าว่า ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้ซึ่ง
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ประเด็นปัญหาที่เราจะพิจารณาในวันนี้ท่านประธานครับ เป็นการใช้สิทธิ์ ใช้อำนาจหน้าที่ของเรา
สวสสมาจากการเลือกตั้งจากประชาชน สวก็มาจากประชามติของประชาชน
ที่เสนอให้มีบทบัญญัติให้สวเพื่อมาทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในวันนี้
เราต่างมีฐานที่มาจากประชาชน
เพียงแต่แตกต่างกันในด้านวิธีการและกระบวนการที่มาเท่านั้น
ก็ผมให้ความเคารพและให้เกียรติท่านสสครับ แล้วรับฟังความคิดเห็นและเสียงของประชาชน
ที่ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตั้งแต่ มาโดยตลอด
แต่ในการพิจารณา ในวันนี้ ผมก็ต้องให้ความเคารพและรับฟังเสียงของประชาชนทั้งประเทศ
ประกอบการพิจารณาด้วยเช่นกัน ผมเคารพและให้เกียรติท่าน
และก็หวังว่าท่านจะให้เกียรติและเคารพในการทำหน้าที่ของสวเช่นกัน
ซึ่งไม่ว่าพวกเราจะโหวตและให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบอย่างไร
ท่านคงเคารพกฎกติกาของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นในประเด็นที่ผมจะเสนอต่อที่ประชุมต่อไปนี้จึงเป็นความเห็นโดยสุจริตของผมครับ
ด้วยความยึดมั่นในหน้าที่และคำปฏิญาณตนที่ได้ให้ไว้แก่สภาแห่งนี้
เพื่อรักษาและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทุกประการ
โดยไม่ได้มีอคติส่วนตัวใดๆต่อบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อ
เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกแต่อย่างใดครับ
ท่านประธานครับ ตามที่ท่าน ชลน่านขอประทานโทษที่เอ่ยนาม
ได้เป็นผู้เสนอชื่อ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นบุคคลที่สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี
และได้มีท่านสสได้ความรับรอง ให้ความเห็นชอบในขณะนี้นั้น
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
การเสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ในครั้งนี้
ผมถือว่าเป็นการเสนอชื่อบุคคล ซึ่งมีคุณสมบัติ
และลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหก
โดยชัดแจ้ง ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา
ซึ่งมีเหตุผลสำคัญ คือ
ในวันนี้เราอยู่ในโหมดของการใช้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในบทเฉพาะกาล
เพราะฉะนั้นการเสนอชื่อ
แม้ว่าจะใช้อยู่ในหมวด สองร้อยเจ็ดสิบสอง บทเฉพาะการก็ตาม
แต่การเสนอชื่อบุคคลเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ยังอยู่ในบทบัญญัติของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
ที่บัญญัติให้สภาแห่งนี้ต้องพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ก็แต่เฉพาะบุคคลที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้น
ท่านประธานครับ ท่านสมาชิกครับ
ท่านลองเปิดไปดูมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสิครับ
มาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ว่าด้วย คุณสมบัติของบุคคลที่จะเป็น รัฐมนตรี

วงเล็บหก ต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราเก้า
ก็ต้องย้อนกลับไปเปิดตูมาตรา เก้าสิบแปด ว่า มาตรา
กำหนดลักษณะต้องห้ามไว้อะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนครับ
มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กำหนดไว้เยอะหลายประการนะครับ
ไม่ว่าเรื่องที่ต้องไม่ติดยาเสพติด

หมายความว่าคนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรต้องไม่เป็นไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม
อย่างนี้ และที่สำคัญวงเล็บสาม

หรือผู้ถือหุ้นในกิจการ
หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ
และยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกครับ ไม่ต้องคำพิพากษาจำคุกถูกคุมขัง
ต้องไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในระหว่างต้องห้าม
แต่เอาล่ะครับเฉพาะกรณีของ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ได้รับการเสนอชื่อนั้น
มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติก็คือ ขัดต่อกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ และมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามนั่นเอง
นั่นคือท่านเป็นบุคคลที่ต้องห้ามหรือมีคุณสมบัติต้องห้ามตาม เก้าสิบแปด วงเล็บ
เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ การเสนอชื่อ นะครับ ของสมาชิกรัฐสภาที่เสนอชื่อท่าน
เพื่อให้ความเห็นชอบนั้น จึงปรากฏข้อเท็จจริงโดยชัดแจ้งอยู่แล้วว่า
ขัดต่อข้อบังคับข้อที่ร้อย
สามสิบหก ที่กำหนดไว้ ว่าจะเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามไม่ได้ครับ
จึงมีปัญหาว่าการเสนอชื่อบุคคลผู้นี้เพื่อให้สภาให้ความเห็นชอบนั้น
เป็นการเสนอชื่อบุคคลโดยชอบหรือไม่หรือเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับซึ่งห้ามมิให้ เสนอชื่อบุคคลดังกล่าวนั้นได้
ประเด็นที่สองครับ แล้วข้อเท็จจริงเรื่องปัญหาเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ก็ปรากฏข้อเท็จจริงชัดแจ้งว่า เมื่อวานนี้ คณะกรรมการกกต นะครับ
ได้มีมตินะครับ และได้ยื่นเรื่องนะครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้มีคำสั่งนะครับ
ได้ยื่นคำร้องเมื่อวันที่ สิบสอง พร้อมเอกสารประกอบคำร้องเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่า
สมาชิกภาพ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ได้สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้ลงรับในงานในทางธุรการแล้วและจะได้เสนอคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วย
วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบเก้า ต่อไป
อันเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นโดยปราศจากข้อสงสัยว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นบุคคลที่
มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นั่นคือเป็นความเห็นอันเป็นยุติของคณะกรรมการกกต.
ไม่ได้เป็นเพียงแค่มองเห็นว่าเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเท่านั้นนะครับ
ยังมองว่าสมาชิกภาพสิ้นสุดแล้ว แต่ในชั้นพิจารณาของสภาแห่งนี้เนี่ย
เรามีหน้าที่จะต้องพิจารณาว่าการที่ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เสนอชื่อนายพิธานั้น
ถือว่าเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ขัดต่อข้อบังคับหรือไม่
และบุคคลที่ถูกเสนอชื่อนั้น มีปัญหาเรื่อง คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
ปัญหานี้ครับท่านประธานครับ ก็อาจจะมีคนแย้งว่า
ขณะนี้ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่สุด
จะไปถือว่าเขามีปัญหาเรื่องคุณสมบัตินั้นไม่ได้
ปัญหานี้ ไม่จำเป็นต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดครับ
ซึ่งเป็นคุณสมบัติเดียวกันกับบุคคลที่จะมาเป็นนายกนี้
เป็นเรื่องที่วินยูชนและบุคคลโดยทั่วๆไป
ก็สามารถวินิจฉัยได้ครับ
เพราะมาตรา เก้าสิบแปด นี่ไม่ได้เขียนอะไรซับซ้อนลึกซึ้งเลยครับ
ถามว่าท่านติดยาเสพติดหรือเปล่า
ถามว่าท่านเป็นบุคคลล้มละลายหรือเปล่า
ถามว่าท่านถือหุ้นสื่อหรือเปล่า
ถามว่าท่านเคยต้องคำพิพากษาจำคุกหรือเปล่า
รวมแล้วเป็นสิบสิบข้อเนี่ยครับ
ไม่จำเป็นต้องไปถามศาลเลยครับ
ตัวท่านก็มีวิจารณญาณที่จะวินิจฉัยได้เอง
กฎหมายถึงไปเขียนในมาตรา
ด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

นะครับ ผู้ใดรู้อยู่แล้ว
และก็จงใจไปสมัครเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
นั้นจึงเป็นความผิด นั่นก็คือเขาให้ตัวท่านเองเนี่ย
สามารถวินิจฉัยตัวท่านเองได้อยู่แล้ว ถ้าท่านต้องไปรอศาลก่อนว่าผมขาดคุณสมบัติเนี่ย
กฎหมายจะไม่เขียนไว้อย่างนี้ครับ กรณีกฎหมาย
ให้ศาลเป็นผู้วินิจฉัยนั้น เป็นเรื่องที่คณะกรรมการกกตเห็นว่า
คุณสมาชิกภาพของท่านสิ้นสุดแล้ว แต่ท่านไม่ยอมรับไม่รู้ตัว
ตนต้องให้สมาชิกมาเข้าชื่อไปยื่นต่อศาลเท่านั้น แต่ก่อนจะไปสมัคร
ท่านมีคุณสมบัติไหม ขัดต่อรัฐธรรมนูญไหม ท่านต้องเซ็นเซอร์ตรวจสอบตัวเอง
ไม่ต่างอะไรกับท่าน ท่านจบม หกไหมครับ
ถ้าไม่จบม หก ก็สอบเข้ามหาลัยไม่ได้ ไม่เห็นจะต้องรอศาลวินิจฉัยเลยว่าผมจบหรือไม่จบ
นี่คือประเด็นครับว่าที่สมาชิกสภาได้เสนอชื่อบุคคลดังกล่าวนี้
และผมต้องนำเรื่องนี้มาพูดในที่ประชุม ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า
บุคคลที่ได้เสนอชื่อมาให้รัฐสภาโหวตรับรองเพื่อให้ความเห็นชอบนั้น
เป็นบุคคลที่รัฐสภาไม่อาจรับไว้พิจารณาเพื่อโหวตหรือลงคะแนนเสียงได้
เนื่องจากเป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายและมีลักษณะต้องห้าม
ตามรัฐธรรมนูญ หากรัฐสภาให้มีการพิจารณาเพื่อลงมติ
และให้ความเห็นชอบต่อไป ย่อมขัดต่อกฎหมายสูงสุดของประเทศ
และขัดต่อข้อบังคับการประชุมรัฐสภาโดยชัดแจ้ง
สมาชิกรัฐสภาที่จะร่วมกันพิจารณาและลงมติ
ย่อมได้ชื่อว่ารู้อยู่แล้วว่าบุคคลดังกล่าวมีคุณสมบัติที่มิชอบด้วยกฎหมาย
แต่ท่านก็ยังจงใจจะกระทำผิดโดยฝ่าฝืนต่อรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
การลงมติและให้ความเห็นชอบ ในกรณีดังกล่าวนี้
มันจะเป็นปัญหา ที่เป็นความผิดร้ายแรงต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
นอกจากนั้น เมื่อสภาได้มีมติให้ความเห็นชอบแล้ว
การจะนำชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและคุณลักษณะต้องห้าม
ไปนำความกราบบังคมทูล
เพื่อทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง บุคคลดังกล่าวเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติที่เคารพครับ
ย่อมเป็นที่ระคายเคืองต่อเบื้องยุคลบาท เป็นสิ่งที่สภาแห่งนี้
มิบังควรที่จะกระทำเป็นอย่างยิ่ง
นี่คือปัญหาสำคัญครับ
กระบวนการอื่นที่มีการตรวจสอบเรื่องนี้เขาเห็นแล้ว
เขาฟังข้อเท็จจริงเป็นยุติแล้ว ถ้ากกตมีอำนาจโดยไม่ต้องส่งศาล
เขาก็คงมีคำวินิจฉัยให้ใบแดงคุณพิธาไปแล้วครับ
แต่ว่าโดยกระบวนการพิจารณาของกฎหมาย บัญญัติให้
ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือคณะกรรมการกกตเห็นว่าสมาชิกภาพของบุคคลใดสิ้นสุดลง
ให้เข้าชื่อหรือให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยในขั้นสุดท้าย
เพราะฉะนั้นกรณีนี้จึงเป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาสำคัญ
ที่สภาแห่งนี้จะต้องได้พิจารณาให้ละเอียดถ่องแท้ครับว่าการเสนอบุคคลดังกล่าวนั้นชอบหรือไม่
ท่านประธานที่เคารพครับ กรณีการถือหุ้นสื่อหรือไม่
ตนเป็นบุคคลที่ต้องห้ามหรือไม่นี้
ผมจึงเห็นว่า สมาชิกรัฐสภาควรจะใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับ
ว่า เมื่อเป็นกรณีที่ขาด
คุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแล้ว
จึงเป็นบุคคลที่ไม่อาจได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกได้

การเสนอชื่อเพื่อให้ลงมติ
จึงควรจะต้องอยู่ในดุลพินิจของท่านสมาชิก
และท่านประธานที่จะต้องได้พิจารณาครับ
เพราะหากเราดึงดันที่จะลงมติ
จากบุคคลที่มีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้น
ท่านอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับได้
ตามมาตราสองร้อยสามสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่ง
นั่นคือเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่
หรือใช้อำนาจโดยขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐธรรมนูลหรือกฎหมาย
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจัง
ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ตามประมวลจริยธรรมสำหรับสส.
ข้อหกข้อเจ็ดและข้อ

ที่คิดจะลงมติในบัดนี้
มันก็มีปัญหาเรื่องข้อหกข้อเจ็ดและข้อสี่สิบ
ประมวลจริยธรรมเช่นกัน
การกระทำดังกล่าว
เป็นการกระทำทั้งที่รู้ข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่า

เป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ
และมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมาย
จนกกตมีมติให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว
ย่อมเป็นข้อเท็จจริงที่รับฟังเป็นที่ยุติว่า

ขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้าม
ด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้นะครับ

เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณาวินิจฉัย
ในประเด็นสำคัญนี้ด้วย
ส่วนความไม่เหมาะสมอื่นๆ
เกี่ยวกับบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อในวันนี้
มีหลายเรื่องหลายประเด็น
ไม่ว่าที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วก็ดี
ไม่ว่าเรื่องความเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำประเทศก็ดี
ไม่ว่าเรื่องการที่จะ
มีแนวนโยบายที่จะก่อให้เกิดการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านก็ดี หรือปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในหมู่ประชาชนก็ดี
ก็เป็นความไม่เหมาะสมในด้านอื่น
ซึ่งสมาชิกรัฐสภา
ก็คงจะได้พิปรายและให้ข้อคิดเห็นต่อไป

ประเด็นเรื่องการเสนอชื่อบุคคลดังกล่าว
เพื่อให้สภาโหวตนั้น
เป็นการเสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติ
และลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา
จึงไม่อาจเป็นบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อ
เพื่อให้ รัฐสภาโหวตให้ความเห็นชอบได้แต่อย่างใดครับ